ได้เวลาไปจ่ายตลาดแล้วค่ะหลานๆทุกคน มาเด้อได้เวลายายดาวข้าวอีหยังโอ้ยก็ดูนาฬิกามันละมันบ่ายแล้วก็ได้เวลาไปจ่ายตลาดตัว
ลูกหลานๆรอเต็มอยู่บ้านนี่โอ้ย
คุณยายจะบอกเลยนะร้านแถวบ้านคุณยายมีความอีหยัง

ร้านแรกนะคะคุณยายตั้งใจจะมาซื้อกับข้าว
แต่คุณต้องระวังให้ดีนะคะกลัวไม่ได้กับข้าวค่ะ

ค่ะ จะซื้อกับข้าวไม่ขายหรอ จะซื้อกับ ก็ดูสิ
นี่ อุ้ยอุ้ย แม่ค้าดุจังเลยอันนั้น เอามือจก ลูกค้า อุ้ย
แม่ค้าไม่ยอมขาย
แม่ค้ามีอาการแปลกๆชอบจกลูกค้า
คุณยายงงมากเลยเขาจะขายของไหมคะ
พร้อมมากแล้วนะแต่ทำไม
เดี๋ยวคุณยายขอผ่านร้านนี้ไปก่อน ไปร้านถัดไปก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ใหม่
ร้านถัดไปเนี่ยนะคะเป็นร้านขายปลาไม่ได้เอามากินนะหมายถึงปลาเลี้ยงเนี่ย
เพราะว่าหลานที่บ้านร้องกระจองงอแงอยากจะลองเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา
คุณจะไปซื้อไอ้พวกประกัดประสอดสีสีน่ะมาให้เลี้ยง
แต่คุณยายว่ามันมีปลาชนิดหนึ่งแปลกๆอยู่ที่แผงนะ ไปดูช่วยหน่อยค่ะ

คุณผู้ชม มันมาจากไหนนั่น
ปกติร้านขายปลาเลี้ยงเนี่ยมันต้องมีปลาคาร์ฟเนาะปลาคาร์ฟ

รอดประกัดอะไรอย่างนี้นะมันมายังไงเนี่ยมันอยู่ในกระป๋องอะ
แล้วมันไปอยู่แทรกอยู่กับเพื่อนๆโอ้คุณยายงงมากเลยค่ะ
โอ้ยลอยลูกหลานอยู่ที่บ้านร้องกระโจงงเงียอยากเลี้ยงปลาแล้วจะทำยังไง
การที่คุณยายออกมาตลาดครั้งนี้เหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ
คุณยายงงมากเลยแต่คุณยายงงที่สุดก็คือเรื่องปลากระป๋องนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไง ปลากระป๋องมันเลี้ยงได้ไหม
ไลน์มาบอกคุณยายหน่อยนะคะ
เอ๊ะหรือคุณยายไม่รู้เอง มันเป็นเทรนด์ใหม่หรือเปล่า
คุณยาย คุณอาจจะเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้ที่ไม่รู้ว่าปลากระป๋องมาเลี้ยงได้

มันเลี้ยงได้หรือเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงปลากระป๋องเอาน้ำหยดใส่แล้วมันจะกลับมามีชีวิต
คุณยายงงมาเลยเดี๋ยวคุณยายไปไปลองเลี้ยงปลากระป๋องก่อนนะคะ
ไปไปไปไปไปทุกคน หมดเวลาแล้วยายดาวข้าวอีหยังไปแล้วค่ะ ปลากระป๋องเนี่ยนะถ้าจะลองเลี้ยงดูเหรอมันได้ไหมล่ะ โอ้ย